ช้างเขาก็มีความสุขเรามีความสุข
แล้วก็ไปสุขต่อด้วยการชมดอกไม้งาม

ไปดูดอกกุหลาบสีขาวสวยกำลังเบ่งบานทีเดียวฮะ
นี่แหละครับเราพาคุณผู้ชมไปที่
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ส่วนลานหินปุ่มและลานหินแตก

เป็นต้นกุหลาบขาวนะครับ

โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
คือหัวหน้าสุวรรณพานุนำพาบอกว่า
สภาพอากาศที่ร้อนและแรงแบบนี้
ทำให้ดอกกุหลาบขาวพร้อมบานรับนักท่องเที่ยว

ดอกไม้ถึงจะบานนี้เขาบานกันช่วงนี้แหละ

ฤดูนะครับโดยเฉพาะกุหลาบขาวนะครับ
ปกติจะเริ่มบานตั้งแต่เดือนมีนาคม
แต่ปีนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ทำให้ออกดอกช้ามากนะครับโดยเฉพาะที่ลานหินปุ่มและลานหินแตก
ตอนนี้มีเพียงดอกตูมแต่คาดว่ากลางเดือนหน้านี้
เมษายนพอดิบพอดีปีใหม่ไทยสงกรานต์
กุหลาบขาวจะบานสะพรั่งรับน้ำสงกราน
ไปเที่ยวสงกรานช่วงวันหยุดยาวไปดูดอกกุหลาบด้วย
ใช่ครับที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็โดยหนึ่งปีมีให้ชมเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ตอนนี้ยังตูมอยู่เขารอบานอยู่นะฮะ
สำหรับกุหลาบขาวนะครับบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
มีชื่อท้องถิ่นเรียกว่าดอกสามีหรือว่าใหม่
เป็นไม้พุ่มไม่ผลัดใบ

จะออกดอกเป็นช่องตามปลายกิ่ง
ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีนะครับ
ส่วนใหญ่ดอกนี้เขาพบกันตามภูเขานะคะ
มีระดับความสูง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตร
ก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆนะคะ ครับ
จะขึ้นเป็นกลุ่มหรือว่ากระจายตามที่โล่งแจ้ง

อย่างที่เขาบอกขึ้นตรงบริเวณลานหินพอดีนะคะ
ในประเทศไทยพบที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง
และพบมากที่สุดที่นี่เลยค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ไปดูกันได้นะคะสำหรับกุหลาบขาวค่ะ
ก็เป็นลักษณะอาจจะหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะเป็นกุหลาบยังไง
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนดอกกุหลาบที่ตลาด

ก็จะมีลักษณะกระจายออกไปนะคะ

เป็นดอกกุหลาบสีขาวแต่ว่ารอสักหน่อยตอนนี้
ยังไม่บานยังตูมอยู่นะคะ
นี่พยายามหาอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อดอกสามี
เขาบอกว่าหลายคนมักจะพูดกันเล่น
ยามที่มาดูดอกกุหลาบตรงนี้ที่ภูหินร่องกล้าบอกว่าแม่ก็มาหาสามี
คือเขาใช้แบบนี้ เพราะว่ามีคนมาดูเยอะ
เขาบอกว่าหนีร้อนนอนร่องกล้าหาสามีบนภูหินร่องกล้าไง
ก็เลยพอมาดูดอกไม้ชมความงามก็มาหาสามีไปด้วยนี่
ก็เลยกลายเป็นฉายาดอกสามี